คุณเชื่อว่าน้องกำลังโดนอาถรรพ์เบญจเพสอยู่

แล้วคุณกำลังเชื่อว่าน้องคุณเนี่ย
ตอนแรกอะเราไม่ได้คิดอะไรเรานึกว่าน้องอะ
ป่วยเพราะด้วยอาจจะพักผ่อนน้อยงานเยอะอะไรอย่างนี้

เราไปเล่นงานวันที่ห้า ห้ากุมภา

เฮ้ยไอ้จ๊ะมันเหมือนจะโดนของนะ
เขาเป็นคนมีเซนส์ เขามีมีมี ใช่ค่ะ ให้ไปไปเตือนน้องแฟนคลับแฟนคลับที่สนิทสนิทอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย

แม่ปลาก็บอกเหมือนนางจะโดนทำของ
ทำไมถึงรู้สึกว่าคุณจ๊ะโดนทำของใส่
ก็มีเพื่อนโดนแบบนี้ไง
แบบ เคยเห็นเพื่อนแบบอยู่ดีก็เลือดออกปากออกจมูกอยู่เงี้ย
แล้วก็ พอไปหาอะไรพวกนี้ก็เขาก็บอกโดนทำของ
แสดงว่าก่อนนั้นอ๋อที่เป็นข่าวดังว่าจ๊ะเนี่ยอยู่ดีเลือด

แล้วหนูไม่เชื่อตอนแรกมีคนมาบอกหนูอย่างเงี้ยเยอะ

คือเราเป็นคนคิดว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วล่ะของอะ

เจ๊คนนี้วันที่ห้านะคะมาบอกหนูบนรถตู้บอกว่า
จ๊ะที่มึงแบบเลือดออกปากออกจมูกเนี่ย พ่อแก่ช่วยนะอะไรเงี้ยอืม

ใช่เหมือนแบบให้ขับจากข้างในออกมาอะไรอย่างนี้

พอวันที่หกอะไรรถตู้คว่ำ
คือก่อนที่รถตู้จะคว่ำอะพี่มันมีรางอะไรที่เรารู้สึกไป

คือหนูไม่สบายที่แบบเลือดออกปากออกจมูกคือปลายเดือนธันวา

พอปีใหม่ปุ๊บแม่โทรมาร้องไห้ใหญ่เลย
หมาตายหมาที่แบบเลี้ยงมาเป็นสิบสิบปีอะพี่
แล้วไม่ได้เป็นอะไรเพราะหนูเพิ่งกลับบ้านมาอะไรเงี้ย

วันที่สามเราก็จะเลยไปเล่นจังหวัดเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้หรือวันที่สองที่สามอะไรเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยรถเราจะคว่ำ

มันก็มีรถตู้สองคันมีรถหนูแล้วก็รถนักดนตรี
ซึ่งรถนักดนตรีจะติดรอบคันเลยเป็นชื่อหนูแล้วก็มีรูปหนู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

ไม่รอดอยู่ดีเพราะหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันรถ ใช่

แต่สิ่งหนึ่งอาการป่วยของน้องเนี่ย
เป็นสิ่งที่แปลกมาก
เลือดออกจากปาก จมูก ค่ะ ค่ะ
วันติดนะพี่ออกทั้งจมูกแล้วก็ปาก
ออกเยอะมากที่แบบกำมาอย่างเงี้ย

แรง นี่หายยัง ดีขึ้นค่ะ

เจอเรื่องที่ไม่ดีติดกันแบบนี้เนี่ย

แต่หรือมันมันถึงคราวมันก็ต้องมีบุญก็ช่วยไม่ได้หรือยังไง

ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเนี่ยถือว่าเราเป็นน้อย

รถคว่ำอะมีแดนเซอร์ หัวแตกเจ็ดเข็มและอีกคนนึงก็ ไหล่หักตรงนี้หัก
คือคุณกำลังบอกถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำบุญคุณอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้
คือหนูมีความเชื่อเรื่องพ่อแก่ช่วยหนู
ซึ่งเหมือนที่ทุกคนจะทักบอกว่าที่แกไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
เพราะพ่อแก่ที่ดูแลแกอยู่เนี่ยช่วยแกอยู่
แต่ปรากฏว่าคนที่โดนเต็มคือพ่อคือแม่
คนรอบข้างโดนหมดเพราะว่าคนสนิทกับหนูอีกสองคนรถชนทั้งคู่เลย
ฮะแสดงว่าคนที่อยู่รอบๆตัวเธอ โดน หมดเลย โดน หมดใช่
แต่หนักที่สุดน่าจะเป็นพ่อ
ค่ะคือจริงแล้วพ่อเป็นโรคสะเก็ดเงินที่แบบว่าเป็นไม่ได้เยอะ
แต่ช่วงนั้นเป็นแบบเหมือนเนื้อจะแตก
เหมือนเป็นกระดองเต่าที่แบบเป็น

คือเราไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าหลังจากไหว้ครู
เราไหว้ครูวันที่สิบแปดกุมภาลดความแล้วเราก็ไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ย

หลังจากไหว้ครูพ่อเป็นเยอะมาก
คือแบบหลังก็เป็นเต็มหลังแบบแตกใหญ่ๆนั่งไม่ได้
หลังแข็งแล้วมันเริ่มจะกินไปยังกระดูก
เป็นทั้งตัว แล้วมาเป็นเวลาที่แบบ อืม
ช่วงเวลาที่เรามีหลาย ๆ อย่างในหัวที่มันเครียดใช่

ก็ไปรักษาที่จันทบุรีนะคะ

กลับมาก็ดีขึ้น คือโรคนี้ไม่หายขาดแต่ดี ขึ้น หายไหม อืมอืม
ทำไมถึงมั่นใจว่าน้องตัวเองเนี่ยโดนทำของ
แต่คนที่ทำของใส่เนี่ยไม่โดนจ๊ะ
แต่มาโดนคนรอบข้างหมดทำไมคุณถึงมั่นใจอย่างนั้น
คนเราอะพี่มันจะมีเรื่องที่มันซวยขนาดนี้เลยเหรอคะ

เบญจเพสมันก็ต้องละมั่งอะนี่มันติดติด ติดมันมันเว้นไม่กี่วันเองนะพี่ มันติดกันมาก
ติดติดติดติดยังไม่รวมรายละเอียดเล็กน้อยอีกนะมันเยอะไปหมดเลยอะค่ะ
ก็เลยคิดว่าแบบน่าจะถูกทำของ
ใช่ค่ะ และก็ที่ที่แบบเชื่อเลยคือมีหมอดูชื่อดังคนหนึ่ง อืม

ตอนนั้นอาจารย์ลักษณ์ทักอะไรคุณบ้าง?

ใช่ค่ะทักในรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ไปดูดวงที่ไหนเลยไงพี่พอ
แบบเราก็มีงานทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปดูดวง

แต่มามารายการทอล์กทะลุดาวมาเจออาจารย์ลักษณ์
ซึ่งเราอาจารย์ลักษณ์เนี่ยทักหนูแม่นทุกอย่างเลย

จริงแล้วพื้นดวงหนูไม่มีอุบัติเหตุ

ซึ่งปกติมดดำทำงานกับอาจารย์ลักษณ์มาสองปี
เขาจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องคนนู้นโดนของ

คุณก็เลยคิดว่าสงสัยฉันจะโดนจริง
ใช่พอเขาบอกว่าหนูโดนของอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราจะโดนของจริงๆ

คุณได้มีการไปแก้ของหรือล้างของ

เพราะว่าอาจารย์รักให้หนูไปรดน้ำมนต์

มันแน่นมากตอนที่รดน้ำมนต์นะคะ

ใช่ที่ที่วัดที่อาจารย์รักให้ไปทำอะค่ะ
ผมเคยเล่าประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังที
ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยไปที่วัดแห่งหนึ่ง

ทางเจ้าอาวาสท่านก็บอกเลยว่า

เขาเอาน้ำมนต์คุณพระดำใส่ตุ่ม

ผมก็หนาวมากเลยก็สั่นว่า

มันเย็นน้ำมันเย็นขนาดนี้

แล้วเป็นสีปูนอะ

มันเป็นสีปูนเหมือนปูนสีปูน
ที่เขาตำกันเคี้ยวแล้วก็ทิ้งแล้วถุยออกมาแล้ว
ออกมาจากพุ่งออกมาจากปากผมอย่างเงี้ย

สองสามทีอะแล้วทีนี้ผมก็เลยถามว่า
มันคืออะไรเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้นกับผมอย่างเงี้ย
แกบอกว่าเข้าทางไหนมันออกทางนั้น

หมายความถ้าเกิดเรากินเข้าไปมันก็จะออกทางนั้น

ตอนลดน้ำมนต์มีอาการแปลกไหม?
อาการแปลกคือแบบว่าน้ำอะจริงแล้วน้ำมันไม่ได้เย็นนะพี่
คือตอนที่เราไปรถมันก็แบบอากาศร้อนอยู่แล้ว
คือแบบตอนรถอะเย็นมากเย็นจนแบบเย็นเยือกอะพี่
เย็นเป็นเข้าไปข้างในเข้าไปในกระดูกเราแบบมันเย็นมากเลย
แล้วน้ำตาเหมือนจะไหลเพราะมันแน่นไปหมดทั้งตัว
มันแน่นใช่ ใช่มันแน่นมากพี่มันไม่เหมือนรดน้ำมนต์ปกติ
เพราะเราก็เคยลดน้ำมนต์คืออันนั้นมันเป็นปกติไม่มีอะไร
แต่อันนี้มันเหมือนมันแน่นแล้วเหมือนแบบน้ำตาเราจะไหลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอรถเสร็จหนูก็ยังพูดกับพี่เป๊กเลยตอนที่แบบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
เราก็บอกสงสัยหลวงพ่อจะเอาน้ำจากตู้เย็นมาหรือเปล่าเย็นมากอะไรเงี้ยเอ
จนหลวงพ่อพอมาหาหลวงพ่ออีกทีหลวงพ่อบอกว่า รู้สึกเป็นไงบ้าง
แล้วก็บอกว่าน้ำเย็นมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยหนูบอกที่นี่ดีนะคะน้ำเย็น
ที่บ้านหนูเปิดอะน้ำยังร้อนเลยอย่างเงี้ยบอกมันไม่ได้เกี่ยวกับที่นี่
แต่แบบถ้ายิ่งเย็นเยือกมากอะเย็นเข้าไปข้างในแบบในกระดูกอะไรเงี้ย
นั่นแหละเป็นความรู้สึก บางคนอ้วกออกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูด

หลังจากที่ทำแก้คุณไสยนะครับหรือว่าไปล้างอาถรรพ์อะไรแล้วเนี่ยดีขึ้นไหม

คือแบบมันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่มันไม่น่าเชื่อก็เป็นไปได้
อย่างเงี้ยพี่ อย่างเช่น
อย่างเช่นเลยเรื่องข้างบ้านที่มีเรื่องหมาพี่
มันไม่น่ามีเรื่องอะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
เพราะว่าเขาไปบอกสำนักงานเขตไปอะไรอย่างเงี้ย

จนแบบพอรดน้ำมนต์พอประมาณอีกสองวัน
เพื่อนบ้านอยู่ดีมากดกิ่งยืนร้องไห้หน้าบ้าน

แล้วเขาบอกว่าขอบคุณนะที่หนูช่วยเหลือเขา
หนูก็เฮ้ยหนูช่วยเหลืออะไร ก็หนู งงมาก เลยจริงๆพี่ ไปช่วยอะไรเขา

คุณกำลังจะบอกว่าของที่คุณโดนเนี่ย
เขาจะทำให้คนรอบตัวคุณเนี่ย ไม่ดีไม่ ชอบ

เอ๊ะหนุ่มกัญชัยทำใส่ฉันหรือเปล่า

คุณทำตัวเองมาโดยตลอด
หนุ่มทำของใส่หรือเปล่า

ช่วงหน้ามีเรื่องวิญญาณแม่พึ่งพุ่มพวง
มาเข้าพี่สาวที่วัดทัพกระดานฮะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้า
โปรดติดตามตอนต่อไป